สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้มาสภาพดีกว่าเมื่อกี้พอสมควรนะคะ
อยู่โรงพยาบาลประมาณสองคืนค่ะแล้วก็ออกมาเลยนะคะ
ออกมาร่อนค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าต้องกลับไปโรงพยาบาลอีก
เพราะว่าต้องไปตรวจอย่างละเอียดแต่ว่าตอนนี้ถือว่าปลอดภัยแล้วนะคะ
เราจะคุยกับดิฉันก็ถามเขาว่าเรียกท่านว่าอะไรดีคะในวงการ
เขาเรียกกันรองเปียกค่ะหรือว่าพันตำรวจโทเขมรินพิสมัยนะคะ
รองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางกอกใหญ่สวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะ ตอนแรกเราก็ก้ำกึ่งไม่รู้ควรจะชวนมาหรือเปล่า เพราะยังเจ็บอยู่
ก็ยังยังเจ็บครับวันนี้ก็ยังต้องไปโรงพยาบาล คุณหมอก็นัดไปตรวจละเอียด
เหตุการณ์เกิดขึ้นคือคืนวันพุธต่อเช้าตรู่วันพฤหัสเพราะตีสองของวันพฤหัส
ใช่ครับเป็นเป็นสองประมาณสองนาฬิกาของวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด มันเข้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วใช่ค่ะ

แต่ดูในรูปตอนที่เขาแชร์กันมันเหมือนเป็นเยอะนะรองค่ะ

คือตอนนี้เป็นเอางี้โดนแล้วมีอาการตรงไหนเจ็บตรงไหนบ้าง
ก็ที่ใบหน้าอย่างที่เห็นนะครับ ที่อย่างที่เห็นที่ภาพที่ออกไปเมื่อกี้ ค่ะ อ๋อ
ก็บวมมากนะครับแล้วก็ดั้งจมูกก็เจ็บนะฮะอย่างที่บอกมีมีแตกนะฮะ ค่ะ
แล้วก็เนี่ยในตาก็มีเลือดออกในเยื่อบุตาวันนี้ก็ไปตรวจตาอย่างละเอียดมาก็รอฟังผล
ยังช้ำอยู่ ยังช้ำอยู่แล้วครับผม แล้วก็มีแผลเปิดอย่างที่เห็นก็มีรอยเย็บหลายจุด
ที่เห็นเนี่ยยังมีรอยเย็บอยู่ นะคะ เนี่ยฮะนี่คือรอยเย็บทั้งนั้น

หลังจากเกิดเหตุการณ์น่าจะเป็นแค่รายชั่วโมงเองก็ยัง

เพราะว่าตั้งแต่ที่โดนคนร้ายทำร้ายเนี่ย
ก็เข้าติดตามจับกลุ่มคนร้าย
ก็จนถึงจับตัวคนร้ายได้คนหนึ่ง
ไม่ได้โดนแล้วไปไหนนะก็อยู่ตามจับกลุ่มคนร้าย
จนตำรวจมาช่วยจนหาตัวคนร้ายเจอคนหนึ่ง อืม

คือรองเปียกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ส่งต่องานใช่ไหมคะ
คืออยู่จนจับ ครบแล้ว อืม อยู่จนจับได้คนหนึ่ง

คนที่สองผมก็มั่นใจว่ายังอยู่ในที่เกิดเหตุ
แต่คิดว่าตัวเองคิดว่าตำรวจคนอื่นเข้ามาแล้ว

ถือว่าไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงมากนักแล้วใช่ไหมคะ

ใช่เป็นก้อนอิฐอิฐปูพื้นที่มันหัก
ก็เป็นส่วนหนึ่งของที่ที่มันหัก

ตกลงโดนท่อนเหล็กโดน มีดโดนหิน

เอาเป็นว่าผมแยกไม่ได้ว่ามันเป็นท่อนเหล็กหรือท่อนไม้
แต่มันมาอย่างเงี้ยเห็น ว่ามันมันพุ่งเข้ามาหาศีรษะผมเนี่ย แต่เป็นของแข็ง อ่า

แล้วจุดที่เกิดเนี่ยคือเรียบคลองปลาปลาแต่ว่าไม่ใช่ถนนเส้นที่สว่างนะ
ไม่ใช่ถนนประชาชื่นซึ่งเป็นถนนใหญ่
เป็นคู่ขนาน ด้านใน ซึ่งมืดเป็น คู่ขนานด้านในฮะ

ผมวิ่งมาตามถนนประชาชื่นเลียบคลองประปาจากตัดแจ้งวัฒนะนะฮะ

พอเลี้ยวซ้ายขึ้นมาเห็นท้ายรถแท็กซี่จอดอยู่

คุณไม่ควรจะมาเรียกตรงเส้นกลางถนน
ก็เลยมองคนเลขชัดอ้าวแล้วสวมหมวกกันน็อกด้วย

ก็เลยชะลอรถแล้วก็มองช้าๆ อ้าว
เห็นโอ้ยมีเอามีดออกมา

มันพยันตรายมันจะถึงแท็กซี่แล้วอะ

ก็แสดงตัวหวังว่ามันอย่างน้อยมันหยุดก่อน
ถ้าจะทำอะไรก็มีคนเห็นมีตำรวจเห็น
อืมแล้วพอเขาได้ยินเสียงเฮ้ยตำรวจ
ครับ คนที่ถือมีดทำไงคะ

ก็มองอ้าวมีรถรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หน้าแท็กซี่
ติดเครื่องมีอีกคนนึงคล่อมรถ

อย่างเงี้ยมันก็คือการชิงทรัพย์ ถูกไหมฮะคนหนึ่งลงไปทำทำ ดำเนินการ
อีกคนรอขับขี่หนี cover ไว้ นะฮะดูต้นทาง พร้อมพาหนี ค่ะ
ผมก็จอดหวังว่าเพื่อจะลงมาระงับเหตุ นะฮะ ค่ะ
แต่ว่าพอเขาคงอย่างเงี้ยเห็นว่าผมมายุ่งแล้วล่ะ อืม
อืม แล้วก็เลี้ยวซ้ายที่ตีนสะพาน

ครับผม ก็คือหนีแล้วตอนนั้นหนีแล้วใช่ไหมคะ ครับ
พอหนีเข้าไปปุ๊บเอางี้นะคะคือสัญชาติยานนะ
จริงแล้วถ้าสมมุติฉันเป็นคนเป็นพลเมืองดีทำอย่างรองเปียกนะ

ผมไม่ทราบว่าแท็กซี่โดนอะไรบอกว่าผมแซงไปแล้ว

ยังไม่ทันลงนะฮะเขาหนีแล้ว
แล้วตัดสินใจไงต่อคะ ต้องตามแล้วครับ เอาเหรอคะ ไม่ คนร้ายก่อเหตุแล้ว
แล้วไงต่อไม่ดิฉันยังเอ๊ะถ้าเป็นเราเรา หัวรถผมเลยซอยที่คนร้ายหนีไปแล้ว
รถผมนี่ซอยรถผมอยู่ตรงกลางอย่างนี้เลยผมก็ต้องถอยหลังอา
เพื่อจะให้หันหัวรถไปตามทางที่คนร้ายหนีผมก็ถอยแล้วก็ตาม
ก็เข้าไปในซอยไอ้ที่มืดมืดเล็กนั่นนะ ค่ะพอตามเข้าไปด้วยความมืด ครับมือแคบๆนะครับ
เอ๊ะลองชินทางตรงนั้นไหม รู้ ว่าสภาพถนน ชินครับ เส้นทางเส้นทางที่ใช้เป็นประจำเข้าใจ
รู้สภาพ แล้วเข้าไปแล้วเป็นไงต่อคะตามทัน ก็ก็ไม่ได้ทันนะฮะ
จะใช้ทันก็ไม่ได้เพราะว่าคนร้ายเนี่ยออกตัวด้วยมอเตอร์ไซค์คล่องตัวกว่าอยู่แล้ว
กว่าผมจะถอยหลัง กว่าผมจะถอยหลัง กว่าผมจะเตรียมอาวุธปืน
อืม ค่ะ ให้พร้อมใช้ คนร้ายก็ทิ้งระยะผมไปประมาณต้องมีเกือบร้อยเมตร นะฮะ อ้อ
สุดระยะไฟหน้าผมไฟหน้ารถผมสุดแล้วผมก็ไม่ผมเห็นแต่ไฟท้ายรถคนร้ายอย่างนี้แล้วกัน
แต่มันไม่มีรถคนอื่นแน่นอนเพราะตีสองถนนเส้นนั้นไม่มีรถแล้ว
ก็เห็นคนร้ายไปก็ไฟท้ายคนร้ายเห็นไปตลอดเห็นแต่ไฟท้ายเนี่ย
ก็หวังว่าจะตามถ้าไม่ทันเนี่ยนะฮะ ถ้าทันก็จะพยายามที่จะก็อย่างน้อยก็เขาจะจับกลุ่มได้
ถ้าจับกลุ่มได้ก็จะจับกลุ่ม
ถ้าจับกลุ่มไม่ได้อย่างน้อยสุดขอให้เห็นรูปภัณฑ์รถรูปภัณฑ์คนร้ายเส้นทางหลบหนี

นี่สัญชาติยานสืบสวนเลยใช่ไหม?

แล้วพอสุดท้ายเราตามไปจนทันใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ทันสิฮะผมก็เห็นไฟไฟท้ายรถคนร้ายเนี่ย
เลี้ยวขวาเข้าที่ซอยเอ่อเขาเรียกประชาชื่น สิบสี่ แยก
สาม เขา เรียกหมู่บ้านประปา ค่ะ อา
ผมก็เข้าใจว่าเขาซ้อนท้ายเลี้ยวหลบไปด้วยกันทั้งสองคน
ในใจยังคิดว่า ไม่ทันแล้วล่ะรับสายตาแล้ว
เข้าไปมีแยกซ้ายแยกขวามันจะแยกไหนอีกเราไม่เห็นละ

เพราะจะกลับรถอะไรก็ไม่ได้ก็คิดว่าขับไปดู

มีกล้องตัวไหนอีกไหมที่จะรับ
ภาพที่คนร้ายหลบหนีอะไรอย่างนี้
ปรากฏว่าก่อนไปถึงแยกที่คนร้ายเลี้ยวขวา
ก็คนร้ายคนหนึ่งก็โผล่มา
เหมือนเล่นจ้าเอ๋กระโดดลงจากข้างทางมุมมืดๆ
แล้วก็คว่างเลยโป้งตอนนั้นไม่รู้หรอกว่าอะไร
แต่เรารู้ว่าแบบโดนเข้าไปป๊ากเข้าไปเนี่ย

เป็นก้อนอิฐดีกว่าฮะ แต่ว่า

เปียก ก็หนัก พนักงานสอบสวนส่งไอ้เอาเข้าบัญชีเป็นของกลางเนี่ย
ก็หนักแปดขีดนะฮะ เกือบกิโลหย่อนกิโลนิดเดียว
คือเขารออยู่ฝั่งคนขับด้วยใช่ไหมคะ

ไปคนเดียวมาทราบทีหลังนะฮะ อ่าค่ะ

อยากจะเห็นอะไรชัดๆเผื่อมันจะเป็นประโยชน์

แต่ว่าพอบอกว่าเจอก้อนอิดก้อนแรก
ป๊าบเพราะว่าเราเปิดกระจกเนื่องจากมันมืดเนี่ยนะคะ

สองเขาก่อเหตุแล้วผมหันหัวรถติดตามเนี่ยเขาทิ้งไประยะหนึ่งแล้วเนี่ย
ถ้าเขาเห็นว่าผมติดตามเนี่ยเขาก็หันมาดูตลอดนะฮะผมก็เห็นว่าเขาหันมาดูตลอด
ถ้าเขาเขาตั้งใจที่จะไม่ให้ผมตามเนี่ยก็ต้องยิงสกัดออกมาแล้ว อืม
เข้าใจไหมฮะเขาควรจะใช้อาวุธปืนตั้งแต่นั้นแหละแต่ปล่อยให้ผมตามไปเนี่ย
แสดงว่าเขาไม่มีอะไรไม่มีอาวุธอะไรที่จะ เป็นอันตรายไปกว่าระยะประชิดตัว

ถ้ามีปืนคงใช้แล้วตั้งแต่ตอนตามตอนแรกนะคะ

มันก็เป็นความโชคดีที่มันไปกระแทกกับขอบ ขอบกระจกประตูก่อน
ก็ลดแรงไปนิดนึง แต่ก็มาทางเดิมฮะติ๊กปึ้งเข้ามาอันนี้คือเห็นทีหลังนะ
ผมก็สงสัยว่าเรียนตรงว่าทำไมผมไม่ตาบอดทำไมผมไม่กระโหลกแตก

ใช่ครับมันไม่ได้ปลามาจากไกลนะครับ
เขามาจ่อปลาแบบใกล้ๆเลย

ก็เกือบถึงรถนะฮะเกือบติดนะฮะ
ก็ถนนมันแคบอย่างที่ผมเรียนคุณจอมขวัญ
นะคะเรียนถามแบบตรงไปตรงมาคือทำไมมันป๊าได้พลาดขนาดนั้นอะถ้ามันถ้ามันใกล้ขนาดนั้นอะ
อันนี้เข้าใจถ้าถ้าถ้าตีกอล์ฟจะเข้าใจนะ
เวลาเราจะเข็นให้มันแรงเนี่ย มันจะมุมมันจะกดลง
ถ้าภาษากอล์ฟเรียกหลังลูก โดนดินก่อน เพราะตั้งใจจะเข็น
อืม อ๋อ พอเข็นมันก็กด เหมือนยิงปืนเนี่ยฮะ
ถ้าไปเน้นมันเนี่ยขยำไกลปั๊บลงดินเลย นี่คือธรรมชาติเลยฟิสิกส์
อันนี้น่าจะเหมือนกัน น่าจะ เหมือนกัน เข้าใจอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นแผลแรกปากเข้าไปแปดขีดนะคะ
เพราะว่ายังพอโดนนี่ก็ทุกรถก็ยังเคลื่อนที่ไปนึกออกไหม
นะฮะ ก็รีบตั้งสติหันกลับมามอง ว่าโดนอะไร

ก็ยังเห็นคนร้ายวิ่งตามเข้ามาจี้เข้ามาเพราะรถผมช้าขับช้ามาก โดด อ๋อ ค่ะค่ะ
วิ่งตามมาจนจะถึงประตูรถอยู่แล้วเนี่ย ก็ตัดสินใจยิงนำมันก่อน

ตามเนี่ยนะฮะคุณจอมขวัญฮะ ก่อนจะตามเนี่ย
อย่างที่ผมบอก กว่าผมจะเตรียมอาวุธปืนผมจะออกรถเนี่ยอ๋อ
ผมหยิบอาวุธปืนออกมามาขึ้นลำ ถูกไหมฮะให้พร้อมใช้
เป็นปืนออโตเมติกมันต้องขึ้นลำ ขึ้นลำให้พร้อมใช้เนี่ย

ยังอยู่อย่างนี้เลยเหรอมือนึงพวงมาลัยอีกมือนึง แล้วก็โดนไป ปืน
อย่างเงี้นะ แล้วก็ค่อยกลับมาอย่างเงี้ย โอ้โห ครับผมใช่ครับ

คนร้ายก็ไม่ได้วิ่งกลับไปทางอื่นนะฮะ
ก็ยังวิ่งไปทิศทางเดียวกับที่รถผมไป
แต่ฉีกออกจากรถไปหน่อยหนึ่งนะฮะ

พอเนี้ยพอเปิดได้ก็เปลี่ยนมาอาวุธปืนมาถือมือขวาแล้ว ก็เริ่ม อ้อ
ก็เริ่มสั่งออกคำสั่งคนร้าย

คราวนี้ผมวิ่งตาม ผมเห็นเขาหนีแล้วแสดงว่า เขา
อำนาจในการใช้อาวุธเขาไม่ต่ำกว่าผมแล้วผมตามได้

พกปืนไปกี่กระบอกคะตอนที่ตามคนร้ายเนี่ยค่ะ
ก็มีกระบอกเนี่ยฮะเพราะอีกกระบอกหนึ่งเนี่ยไม่ไม่เอาลงไปอยู่ในรถ
คือลองตอนแรกเนี่ยต้องต้องใช้ซ้ายก่อนใช่ไหม

ใช่ครับขวาก็ยิงยิงยิงก็
ตามข่าวเนี่ยคนร้ายทั้งสองคนนะคะเดี๋ยวเราจะไปคุยอีกคนนึงนะ
คือคนร้ายทั้งสองคนโดนที่ขาทั้งคู่

ก็อย่างที่บอกยิงยิงต่ำยิงเล็งที่ขาทั้งคู

เพราะว่าโทษนะคะคือระยะประชิด

ก็ผมก็คิดคือตำรวจมันต้องคิดหลายอย่างนะฮะ
ในเรื่องของทางกฎหมายทางอะไรด้วย

เพราะฉะนั้นเราจะแค่ปลอดภัยที่ตัวเราเองอย่างเดียวไม่ได้

เดี๋ยวอาจจะไปโดนเรื่องเกินกว่าเหตุอย่างนี้เหรอคะ

ไม่ได้อยากจะให้มีการวิสามันหรือฆ่าใครนะ
แต่คำถามคือว่าคือระยะประชิดแบบนี้ทำไมเลือกยิงขา
แล้ว ลองจำได้ไหมว่าลองลองกดไปกี่กดไปกี่นัดคะ
มันยิงไม่เยอะผมฝึกมาเนี่ยจะไม่ได้ยิงมั่วซั่วนะฮะ จะ อ๋อ
ถามตรงๆว่าจำได้ไหมมันจำไม่ได้ทุกอย่างมันเร็ว มากจำฝัน อ่า อ่า
แต่ก็ยิงไปก็ยิงตามเวลาฝึกมามากๆเนี่ยเราฝึกมาเยอะๆเนี่ย
ทุกอย่างมันจะมันฝึกเหมือนจริงจริงมันก็จะเหมือนฝึก

ถูกฮะนี่ก็จะฝึกตามยุทธวิธีก็ทำตามยุทธวิธีหมด

ยิงก็เริ่มเปลี่ยนเป็นฉีกหนีพอฉีกหนีผมผมก็ลงไป
พยายามจะควบคุมแล้วก็ไม่หยุด

แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปตามทางที่เห็นไฟท้ายรถเลี้ยว

ผมถึงเห็นว่าอ้าวมีคนร้ายคนหนึ่ง

แต่ตอนแรกเขาอีกคนนึงเนี่ยก็พยายามจะ

ยิงไปแล้วล่ะ แต่ไม่รู้หรอกว่ามันโดนไม่โดนมัน

แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงควบคุมรถจักรยานยนต์ไม่ได้

แค่จะเคลื่อนตัวก็ไปไม่ได้

ก็วิ่งหนีต่อเข้าไปในซอย วิ่งไปทิศทางเดียวกันไหมคะ
ทิศทางเดียวกันฮะมันบังคับอยู่แล้วในนั้น
ถ้าย้อนมาก็ต้องวิ่งมาหาผมแล้วฮะ

ไม่ครับก็วิ่งไปทั้งคู่ผมก็ตามไปฮะ

แล้วรักษาระยะพอให้อาวุธปืนมันปลอดภัยเนี่ย

ด้วยความที่อาจจะวิ่งไปจนทันเขาอะ

โอ้แสดงว่ามันมืดมากนะคือระยะประชิดใกล้

อ่าแล้วไงต่อคะ ครับแล้วมันเร็วฮะตอนนั้นเนี่ย
มันเร็วทุกอย่างมันเร็วคุณจอมขวัญมันมัน มันเร็ว

หันกลับมาแล้วก็ ก็มี
เงา วัตถุอะไร

คว่างมาหรืออะไรก็ตาม

เป็นที่มาของ ของกระดูกร้าว

คือจะบอกว่าโอ้โหทำไมเสียงขนาดนี้

เขามีสนพื้นที่ค่ะระหว่างท่านขับรถ
ท่านไม่ท่านไม่เรียกกันหน่อยเหรอคะสักครู่ค่ะ

ที่สองก็ได้นะคะคือตรงที่กระดูกร้าว

แต่บวมมากเข้าไปที่โรงพยาบาล

ซึ่งตอนนั้นตอนเกิดเหตุการณ์พอลงตรงนี้ปุ๊บแล้วไงต่อคะ

มันไปโฟกัสกับเหตุการณ์ แล้วก็ก็ก็ยิงยิงรอบที่สอง
อีกแล้วอะ ตอนนั้นรองก็ไม่รู้ว่ามันเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าหรือเป็นอีกคนนึงมันอยู่สองคนนะฮะ

ก็ยังเล็งที่ขา ตามข่าวก็คือเล็งที่ขา

ก็ฝึกมาเรามั่นใจเราการฝึกตามยุทธวิธีเนี่ย
เราฝึกมากมันทำให้เรามีความมั่นใจนะครับ
สุดท้ายแล้วทั้งสองคนโดนยิง

ก็พอผมยิงคนร้ายไปแล้วเนี่ย

วิ่งเข้าซอยไอ้ซอยที่คนร้ายเลี้ยวขวาหนีเข้าไปเนี่ย

พอผมยิงชุดที่สองเข้าไปแล้วเนี่ย

ผมก็กลับมาคิดแล้วว่าเฮ้ยถ้าตามไปอีกเนี่ย

เพราะฉะนั้นเข้าไปเนี่ยมันมันน่าจะเป็นจุดปิดละ อืม
แล้วก็ ก็มั่นใจประมาณหนึ่งเลยนะฮะว่า
คนร้ายน่าจะจะโดนกระสุน

ก็เดินกลับออกมาให้มันอยู่ในที่สว่างให้ปลอดภัย
แล้วก็กลับมาที่รถขับรถนะฮะ

ส่องเข้าไปในถนนเส้นนั้นแล้วก็เปิดไฟสูง
แล้วก็ลงมายืนกดเรียกกด หนึ่งเก้าหนึ่ง

คือยังจะต้องตั้งป้อมไว้เผื่อเขาอีกเหรอคะ?

รองเปียกสามารถที่จะขับรถออกมาเลย

เพราะมันโดนเข้าที่แบบเบ้าหน้ามันอาจจะกระเทือนสมองได้นะ

โฟกัสกับการที่จะจับคนร้ายให้ได้อย่างเดียว

ผมแค่พยายามจะระงับเหตุตั้งแต่ตรงที่แท็กซี่
ฉันไม่ติดใจเรื่องเป้าหมายรองหรอกแต่คือถ้านึกอีกแบบนึงคือลองบู๊ไปหรือเปล่า
ไปคนเดียวไปทางมืดเขามีสองโดนไปแล้วหนึ่งจริงเรียกได้เลยนะออกมาก็ได้
ไปไปยิงเขาอีกครั้งแล้วเนี่ยนะคะคือออกมาเลยก็ได้นะก็ยังต้องตั้งป้อมรอแล้วก็โทรศัพท์ค่อยแจ้งเขา
คือบู๊ไปป่ะคะอันนี้ โทษนะคะอันนี้มันเป็นนิสัยส่วนตัวไม่ใช่แบบที่ตำรวจเขาฝึกกันมาเปล่า
ผมว่าที่ผมทำก็ไม่ผิดนะฮะ

ก็ ถ้าเป็น ตำรวจ ตำรวจที่ ที่มีที่ผมว่าตำรวจคนอื่นก็ทำแบบผมอะ ไม่ใช่ผมทำคนเดียวอะ ห่วงห่วงห่วง
ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมเป็นเป็นตำรวจที่ประหลาดอะไรเลยนะฮะ
ไม่เขา เวลาเขาเรียกเขาไม่ได้เรียกตำรวจประหลาดเขาบอกใจเด็ดบู๊ ครับ
แต่อันนี้ถือว่าเสี่ยงไปไหมรองคะพอแบบนั่งนึกย้อนกลับไปอะ เสี่ยงไปไหมเรา
ก็มันก็ประเมินพลาดตรงที่ไม่คิดว่าคนร้ายมันจะเป็นฝ่ายเข้ามาโจมตีเรา ก่อน
ตำรวจหลังจากแจ้งไปตำรวจพื้นที่อีกนานไหมคะกว่าจะมา
เร็วมากแต่ผมโทรไปติดเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจระบบนะฮะ
แต่พอโทรไปติดเนี่ยกดหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย จากโทรศัพท์มือถือเนี่ย อ๋อ
ไปติดศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งนนทบุรี
บอกผมระงับเหตุและถูกคนร้ายเนี่ยต่อสู้ทำร้ายผมบาดเจ็บ
เนี่ย นะฮะตอนนี้คนร้ายเนี่ย หลบเข้าไปตรงนี้ส่งสายตรวจที่ใกล้สุดมาให้ผมก่อน
นะฮะแล้วบอกว่าเขาบอกว่าแต่ตรงนี้เป็นนี้นะฮะแต่แต่จะส่งมาให้บอกงั้นก็ช่วยเรียกทุ่งสองห้องมาด้วย
ก็นนทบุรีถึงก่อนสักแป๊บเดียวทุ่งสองห้องก็มา
มาถึงผมก็บอกเนี่ยเข้าไปหาเลยคนร้าย

ตอนแรกได้ตัวมาคนหนึ่ง

เขาเดินได้เขาก็เดินออกมาทำเนียนเดินออกมา
เดินออกมาก็มาเจอตำรวจตำรวจเรียกก็โกหกว่า
ตัวเองเนี่ยโดนคนร้ายชิงรถมอเตอร์ไซค์

ผมก็มองเออแต่เสื้อผ้ามันไม่ใช่
แต่มันมีรอยล้มมีรอยเลือด

เลือดผมก็คิดว่าเลือดมาจากรอยล้ม
เพราะอ้างว่าถูกถีบมอเตอร์ไซค์ล้ม

โอ้หลายกิโลน่าจะเดินมายังไง

แล้วก็ตำรวจยังหาหาไม่เจอ

ผมไปไปโรงพยาบาลก่อน

เขาขอทำแผลให้ผมเบื้องต้นตรงที่เกิด เหตุก่อน อา

ขอปิดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้าย

ถามตรงค่ะมีแวบไหนไหมที่รู้สึกแบบ
เฮ้ยไม่ต้องก็ได้อะ
ก็ยังคิดก็ยังยืนยันนะครับว่า
ผมเชื่อว่าถ้าใครเป็นตำรวจ

ผมเชื่อว่าพี่น้องตำรวจผมทุกคน
ความเป็นตำรวจนะฮะเห็นอย่างเงี้ย

ท่องก่อนนอนสวดมนต์ก่อนนอนตื่นเช้า

มันอยู่ในล้างสมองตัวเองกันไปหมดแล้วมั้งครับ

ยังไงก็ยินดีด้วยที่ปลอดภัย

แล้วก็ขอบคุณที่ทำหน้าที่แทนพี่แท็กซี่ด้วย

วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณรองเปียกนะคะ

หมดเวลาของถามตรงค่ะคุณผู้ชมค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป